มาดูเรื่องของผู้มีรายได้น้อยกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป
หากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ไปลงทะเบียน

รัฐบาลจะส่งทีมหมอประชามรัฐสุขใจไปถึงที่บ้าน
เพื่อไปช่วยเหลือเป็นรายบุคคลให้กับผู้มีรายได้น้อย
ให้แก้ปัญหาตามที่ต้องการว่าต้องการให้แก้ไขเรื่องใดบ้าง

กำลังจำลองการลงพื้นที่สัมภาษณ์
สักถามความต้องการของผู้มีรายได้น้อยอย่างตั้งอกตั้งใจ
เพิ่มทักษะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีทีมหมอประชารัฐสุขใจครบทั้ง ห้าสิบ เขต
ส่วนต่างจังหวัดมี แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ทีม ดูแลอำเภอต่ออำเภอ
ซึ่งจะเริ่มลงพื้นที่เก็บข้อมูลผู้มีรายได้น้อยที่ไม่มาลงทะเบียนพัฒนาตนเอง หนึ่ง มีนาคมนี้
ต้องเก็บข้อมูลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยอย่างต่ำ สามสิบ คน
เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยได้รับการฝึกอาชีพเมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคมปีนี้
โครงสร้างทีมหมอประชารัฐสุขใจประกอบด้วย
นายอำเภอเป็นประธาน ส่วนสมาชิกของทีมจะมีเจ้าหน้าที่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณผู้ถือบัตร
จะเป็นหลักให้กับทีม ร่วมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น ทั้งสำนักงานคลังจังหว

และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดรวมกว่า เจ็ดพัน คน

ส่งเสริมการเพิ่มรายได้ของผู้มีรายได้น้อย

จะรับผิดชอบในเรื่องของการที่จะต้องเชื่อมโยงตลาด
บทบาทสำคัญคือเชื่อมโยงตลาด
ซึ่งจะมีหน่วยงานในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์
แต่จะเห็นว่าทุกวันนี้เราจะพูดคำเดียวกันหมดนะครับ
คือใช้ตลาดนำการผลิตนะครับ

แน่นอนต้องบูรณาการกับหมอประชารัฐในเรื่องต่างๆนะครับ
แต่กระทรวงพาณิชย์เป็นคนชี้เป้าว่าสินค้าอะไรที่ตลาดต้องการ
ถ้าผลิตได้แล้วจะไปขายที่ไหน

อันนี้เป็นความเชื่อมโยงที่กระทรวงพาณิชย์จะเข้าไปบูรณาการ
ในการทำงานร่วมกับ ทีมงานประชารัฐทั้งหมด
ซึ่งอาจจะผลิตอะไรก็ได้ที่ตลาดมันไม่มี
อย่างก็ต้องบอกเขาว่าอาจต้องปรับการผลิตเขา

หรือถ้าจะทำให้ขายได้ต้องทำอย่างไร
อันนี้เป็นบทบาทของกระทรวงพาณิชย์
มาตรการพัฒนาผู้มีรายได้น้อย
ตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสสอง
จูงใจผู้ถือบัตรให้เข้าโครงการ
ด้วยการเพิ่มวงเงินทงฟ้า

โดยเป้าหมายหลักต้องการยกระดับผู้มีรายได้น้อย

ในทุกมิติค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน